มาแล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงส่องคลิปเด็ดนะคะ
คลิปเด็ดวันนี้คลิปแรกที่จะให้ดูก่อนเลยเป็นคลิปอุบัติเหตุ
คลิปนี้นะคะให้อารมณ์คล้ายกับคำถามคือ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
สังคมตั้งคำถามรถกระบะกับรถมอเตอร์ไซค์
ใครเป็นคนผิดคะดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
รถไม่ดูเลยคันเขียวอะ ไฟเลี้ยวไม่เปิดอะลงมาลงมาลงมา ไม่เปิดไฟเลี้ยวอะพี่ รถตามหลังมา โทรหาโรงพยาบาลเลยด่วน เห็นไหม ขนาดเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถเนี่ย
ก็ตั้งคำถามกับคนขับรถกระบะสีเขียว

แล้วเห็นไหมคะว่าเส้นการจราจรบนถนนเนี่ยมันเป็นเส้นทึบ
มอเตอร์ไซค์ทำไมถึงแซงขึ้นมา
เสียงของโซเชียลแตกออกเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งก็บอกกระบะผิดไม่เปิดไฟเลี้ยว
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกมอเตอร์ไซค์ผิดแซงเส้นทึบทำไม
นี่แหละค่ะใครผิดใครถูกคุณผู้ชมค่ะ
หลักฐานเท่านั้นนะคะที่จะเป็นคำตอบให้กับตำรวจนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
แน่นอนคือกระแสมันก็มาบางคนก็บอกว่าลักษณะแบบนี้ประมาทร่วมหรือเปล่า
แต่คนตัดสินก็น่าจะเป็นตำรวจแล้วค่ะ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
บนถนนสายโรจนะบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ส่วนที่นำคลิปนี้มาโพสต์
คนโพสต์บอกว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
ไม่ได้มีเจตนาจะประจานใคร
แค่อยากนำมาลงไว้เพื่อหนึ่ง
เป็นอุทาหรณ์ขับรถขับราต้องระมัดระวังสอง
เพื่ออยากให้คลิปนี้เป็นหลักฐานให้กับตำรวจก็เท่านั้นค่ะ
โชคดีนะรถคันที่เขามีกล้องเขาเบี่ยงซ้ายแล้วเบรกทันนะ
เกือบจะเหยียบคนขับไปด้วยนะ เนี่ย